สวัสดีครับ ก็วันนี้ เรื่องของการล้มบอล นะครับ สวัสดีครับ ขอบสนามวันนี้ โอ้โห หลักๆเลย
ทุกที่ทุกทางทุกหัวระแหงตอนนี้แฟนกีฬาแล้วก็ประชาชนทั่วไปให้ความสนใจเลย
เพราะว่าพอมันมีการจัดการแบบเป็นรูปธรรมแล้วมีการเปิดเผยชื่อคนที่ตอนนี้ต้องบอกเป็นผู้ต้องหาเลย
มันก็เลยเป็นกระแสในวงกว้างว่าขบวนการพวกนี้หรือว่ากระบวนการในการล้มบอลเป็นอย่างไร
เขาว่ากันว่ามีมานานแล้วแต่ไม่ได้รับการเปิดเผยวันนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์สำคัญของฟุตบอลไทยเลยนะครับ
ที่มีการเปิดเผยรายชื่อออกมา
คือเรื่องของการล้มกีฬาแล้วกันใช้คำว่ากีฬาแล้วกันมันไม่ได้มีแค่ฟุตบอลหรอกครับ
กีฬาประเภทอื่นก็สามารถล้มได้ ถ้ามีเอี่ยวกับเรื่องของการพนันออนไลน์ในยุคปัจจุบันนะครับ เอาละ
การแถลงข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณชนะครับสรุปแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ก็คือพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมา
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ยอมรับว่า
ขบวนการล้มบอลในไทยมีมานานกว่าสิบปีแล้ว

เพราะถูกผู้มีอิทธิพลในวงการบังคับขู่เข็น
หรือว่าเสนอข้อแลกเปลี่ยนเพื่อกำหนดผลการแข่งขันล่วงหน้า
แล้วก็เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็พวกพ้องนั่นเอง
ซึ่งขบวนการนี้นะครับเขาบอกว่ามีทั้งนายทุน
จากนั้นแล้วก็มีทั้งในแล้วก็นอกประเทศที่อยู่เบื้องหลัง

แม้ว่าจะยังไม่มีรายชื่อนักฟุตบอลทีมชาติ

อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีอยู่นะยังไม่มีนักฟุตบอลไทยไปเกี่ยวข้อง
แต่ก็มีนักฟุตบอลอาชีพหลายคนอยู่ที่เขาเปิดเผยออกมาแล้วเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากว่ามีหลักฐานพาดพิงถึงบุคคลอื่นเนี่ย
ออสยันเลยว่าจะมีการออกหมายจับเพิ่มอย่างแน่นอนครับ
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะครับ
คนที่เป็นผู้ต้องหาถ้าสู้คดีแล้วก็มีหลักฐานเพียงพอว่าคุณไม่ใช่คนผิด
อันนั้นก็เดี๋ยวว่ากันต่อไปตามกระบวนการนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับที่ออกมากันเนี่ยสุดท้ายรายชื่อ สิบสอง คนเนี่ยแบ่งยังไง

กรรมการผู้ตัดสินสองคนนักฟุตบอลห้าคนแล้วก็ในทุนนะครับห้าคนใน
เดี๋ยวเราแบ่งกันไปเลยว่าแต่ละกลุ่ม
ใช่ครับมาดูกันนะครับสามกลุ่มใหญ่ที่ออกมา
กลุ่มแรกนะครับคือกลุ่มในทุนหรือว่าตัวแทน
ประกอบไปด้วยเนี่ยนะครับคุณเชิดศักดิ์บุญชูนะครับก็เป็นผู้บริการของสโมสรศรีสะเกษ
แล้วก็มีคุณเศรษฐประสิทธิ์หรือว่าคุณมานิดด้วยกันชื่อเดิมนะครับ
โกมลวัฒนะคุณภาคภูมิพันนิกุลกิติภูมิมาบูงานอดีตนักฟุตบอลอาชีพ
แล้วก็วันลบสมานนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็มีความผิด
ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมกีฬาอาชีพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาตรา หกสิบ

ผู้ใดรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์แก่นักกีฬาอาชีพ
หรือผู้อื่นเพื่อจูงใจทำการล้มกีฬาโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับตั้งแต่ สองแสนถึงห้าแสนบาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
ที่สำคัญครับอีกหนึ่งมาตราอ่านหน่อย
ก็คือมาตราที่ หกสิบห้า นะครับผู้ใดเรียกรับหรือว่ายอมจะรับทรัพย์สิน
หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเพื่อให้ทำการล้มกีฬา
โทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือว่าปรับตั้งแต่ สองแสนถึงห้าแสนบาท

ก็จำกันได้ง่ายเรื่องของบทลงโทษแล้วกันเพราะว่าเรื่องของรายละเอียด

อันนี้สำคัญคุณวรปัตรครับกลุ่มที่สองกรรมการ
ก็มีสองคนสองรายชื่อที่ถูกส่งขึ้นมาก็มี
หนึ่งนะครับก็คือภูมิมารินคำรื่น
โอ้โหคนนี้นี่เป็นผู้ตัดสินของสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วยนะ
แล้วก็ไม่เคยที่จะมีเรื่องถูกร้องเรียนมาก่อน
ผู้สินหนุ่มไฟแรงนะครับอายุยังไม่ถึง
ส่วนอีกคนก็คือธีรจิตสิทธสุขเป็นไลน์แมน
สิทธิสุขนะครับเป็นไลน์แมนคนนี้
ก็จะมีความผิดตามพรบส่งเสริมกีฬาอาชีพมาตรา หกสิบเจ็ด ครับ
ถือว่าแรงเลยนะครับเพราะว่าผู้ตัดสินใดที่เรียกรับ
หรือว่ายอมรับทรัพย์สินหรือว่าประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเอง
ผู้อื่นเพื่อตัดสินไม่เป็นไปตามระเบียบ
กติกาการแข่งขันหรือทำหน้าที่ไม่ถูกต้อง
โทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีหรือว่าปรับตั้งแต่สามแสน
ถึงหกแสนบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ

ครับ อ้าวส่วนกลุ่มที่สามนักกีฬานะครับ
ก็จะมีสี่นักกีฬาจากราชนาวีคือ
สุธิพงศ์เหลาพรนรงวงทองคำครับ
สุวิทยานำสินหลากแล้วก็เสกสรรชาวทองหลาง
อีกหนึ่งคนคือวีระเกิดพุษา

กับนรงทองคำก็เป็นหนึ่งประตูเหมือนกันนะครับ

ตามมาตรา หกสิบห้า ของพรบกีฬาอาชีพ

หรือว่าปรับตั้งแต่ สองแสนถึงห้าแสนบาท
หรือว่าทั้งจำแล้วก็ทั้งปรับนะครับ

เพราะว่าจะไปติดในเรื่องของประมวลกฎหมายอาญา

กลุ่มแรกที่เป็นกลุ่มพวกของตัวแทนนั่นแหละ
ที่เป็นพวกนกต่อในการโทรติดต่อประสานงาน
พอได้ดูรายชื่อแล้วรวมไปถึงบทลงโทษ

ของแมชที่มีการเปิดเผยกันตั้งแต่เมื่อวานด้วยนะครับ

แต่ว่า สี่ แมชนี้พอมีการซัดทอด

ดูเกมไทยลีกวันที่สิบกันยายนนะครับ
ที่ผ่านมานครราชศรีมาเสมอกับสุพรรณบุรีไป สองสอง
ในเก๋ก็คือคุณธีรจิตสิทธิสุขนี่แหละนะครับ
เป๋าเก๋เนี่ยที่เป็นผู้สินเนี่ยก็ร่วมกับกลุ่มทุน
ร่วมพนันแล้วก็ผู้บริหารทีมฟุตบอล
ติดต่อว่าจ้างนักฟุตบอลก็คือนายวิระเกิดพุษา
ร่วมกำหนดผลการแข่งขันล่วงหน้าในเกมนัดนี้
ให้มีการทำประตูในเก้าสิบนาที
ด้วยสกอร์สูงกว่าสองประตูตามอัตราต่อรองของเว็บพนัน
ซึ่งผลการแข่งขันออกมาเสมอ สองสอง ก็เป็นไปตามเป้าหมาย ครับ

ที่ทางสมาคมนั้นตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่า
มีการล้มบอลกันเกิดขึ้นนะครับดูจังหวะ
นี่คือประตูที่ทำให้เสมอกันสองต่อสอง
ทำให้เป็นไปตามเป้าหมายก็คือมากกว่าสองประตู
ใช่ครับ เอาละครับอีกนัดหนึ่งนะครับวันที่สิบเจ็ดกันยายนในปีนี้เลยแหละครับ
พัทยากับราชนาวีไปดูกันหน่อยนะครับ
เสมอกันไปสองต่อสองในเก๋คนเดิม
ร่วมกับนายทุนร่วมพนันกันอีกสี่คน
ติดต่อนักฟุตบอลของทีมราชนาวีในตำแหน่งกองหลังและผู้รักษาประตูเนี่ย
ก็รวมจำนวนนักกีฬาทั้งหมดสี่คนแล้วก็มีนักกีฬาอีกส่วนหนึ่ง
ที่กำลังรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมในแมชนี้นะครับ
เกมนี้เขากำหนดผลการแข่งขันให้มีประตูรวมสามประตูขึ้นไป
แล้วเมื่อจบการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีนะครับและเกมนี้เนี่ยจบลงด้วยสกอร์เสมอกันไป
ต่อสอง ก็แน่นอนล่ะมันมี สี่ ประตู ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่เขาวางเอาไว้นะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเกมครับคือในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ราชนาวีแพ้เมืองทองยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อสอง
เกมนี้นะครับนายธีรจิตเนี่ยก็ได้ว่าจ้างให้กับกลุ่มนายทุนร่วมพนันและผู้บริหารทีมฟุตบอลติดต่อ
ว่าจ้างผู้รักษาประตูของทีมก่อนที่ผู้รักษาประตูจะไปว่าจ้างกองหลังของทีมอีกสามคนร่วมมือกันครับ
ให้กำหนดผลการแข่งขันให้มีประตูรวมกันในครึ่งแรกนะย้ำอีกครั้งรวมกันในครึ่งแรกสองประตูขึ้นไป
แต่ว่าเกมนี้นะไม่เป็นไปตามที่วางเป้าหมายเอาไว้นะครับเมื่อจบครึ่งแรกมีประตูรวมเกิดขึ้นเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น
ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายเขาไว้นะครับแต่ว่าตามหลักแล้วมันคือก็ถือว่าผิด
ครับอันนั้นก็ถูกต้องเพราะว่าตามกระบวนการสอบสวนเนี่ยคือมีการซัดทอดกันมาไง
แต่เรื่องของเงินที่มีการรับเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการออกมาพูดอยู่แล้วว่ารับจากแมชไหนเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับ

พอปฏิเสธปุ๊บเนี่ยนะครับก็นำความเรื่องนี้ไปบอกกับต้นสังกัดให้ทราบ
ต้นสังกัดก็เลยเอาเรื่องนะครับไปบอกสมาคมกีฬาฟุตบอล
นี่คือจุดเริ่มต้นทั้งหมดแล้วก็เกิดการซัดทอดกันมาจนมีจำนวนแมชที่มากขึ้นนะครับ
แน่นอนสำหรับเรื่องของผู้ตัดสินที่มีการพูดถึงกันในเกมที่มีการซัดทอดเนี่ยวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเนี่ยเขา
บอกว่ามีการซัดทอดผู้สินอีกสิบเจ็ดคนด้วยนะว่าผัวพันกับเกมการแข่งขันอีกหลายเกมด้วยครับ
อาจจะมีเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกนะครับส่วนอีกหนึ่งเกมในเกมลีกครับนะครับ
รอบ สามสิบสอง ทีมวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมระยอง เอฟ ซี
ชนะราชนาวีไปสองประตูต่อหนึ่งในเกมลีกครับ
เกมนี้เนี่ยนายเก๋นะครับคนเดิมเลยร่วมกับกลุ่มในทุน
จ้างกรรมการหนึ่งคนนี่เป็นจุดสำคัญของทำไมถึงต้องมีชื่อของกรรมการภูมิรินคำรื่น
ผู้ตัดสินฟีฟ่าที่บอกว่ามีเพอร์ฟอร์แมนต์ดีของไทยสุดท้ายมาตกไม้ตายกับแมชนี้นี่แหละครับ
ที่มีชื่อว่าล้มบอลนะครับแล้วก็ว่าจ้างนักฟุตบอลอีกสี่คน
ให้นักฟุตบอลเนี่ยกำหนดผลการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกให้ทีมที่เป็นเป้าหมายขึ้นนำก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์
ตัดสินในเกมนี้ก็ได้ให้ผู้ร่วมขบวนการเปิดบัญชีรับเงินใหม่อีกด้วยนี่เป็นกระบวนการในการรับเงิน
ครับ แล้วก็จากหลักฐานทั้งห้านัดนะครับก็ได้มีการรวบรวมหลักฐานแล้วก็ได้ไปค้นบ้านพักของกลุ่มเป้าหมายและขยายผลสู่กลุ่มคนและแมตช์การแข่งขันที่สอบมาทั้งหมดจนนำมาซึ่งการเปิดเผยถึงกระบวนการล้มบอลในครั้งนี้นะครับ
ตามกราฟิกที่เราได้เห็นคุณผู้ชมน่าจะไขข้อกระจ่างได้บ้างพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการล้มบอลเพราะว่า บางคนก็ไป มีคำถามในใจว่าเอ๊ะการล้มบอลเนี่ยมันได้เงินมากน้อยแค่ไหนคุณวรปัตร
ก็ครั้งหนึ่งเนี่ยคือตอนนี้ราคาที่ออกมาเนี่ยที่เราทราบมานะครับ
ณขนาดนี้แต่ว่าที่ผมเคยเช็คมาเนี่ย
ผู้สินคนหนึ่งเคยถูกสโมสรจ้างวานที่ไม่มีหลักฐานปรากฏ
คือเหมือนกับว่าสิบนัดเหมาไปเลยห้าล้านสองล้าน
ใช่เพราะว่ามันมีเกมสำคัญในช่วงท้ายซีซั่นที่อาจจะมีการตกชั้นรอดตกชั้น

แต่ตอนนี้เว็บพนันบอลกำหนดทิศทางของการแข่งขันฟุตบอลไทยแล้ว
ซึ่งมันนอกเหนือคือตอนนี้มันเกินอันตรายกว่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าล็อกผลการแข่งขันเพื่อที่ให้ทีมตัวเองชนะแล้วก็อยู่รอดปลอดภัย

แต่ตอนนี้มันกลายว่าคือมันเล่นนอกสนามไปแล้วนะครับ